โอ้โหผมโตมาลูกผมยังชื่อรอยคีนเลย
ในวันนี้เราแบบใช้คำว่าตกต่ำได้ไหมวันนี้?

มันมีมันมีแววที่ว่าจะดีขึ้นได้
ฤดูการนี้มันจะลุ้นประมาณยังไงพี่?
ไม่แย่งบอลและขี้เกียจ สวัสดีครับ นี่คือเคลียร์ริมเส้นถามจริงตอบตรงกับบุคคลในวงการกีฬาอยู่กับผมเจวร
ครับทุกวันพฤหัสบดีเวลา สองทุ่มทาง YouTube ไทยรัฐออนไลน์ แล้วก็ Facebook ไทยรัฐสปอร์ตและที่ทราบกันนะครับฤดูกาลใหม่ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็เปิดฉากเป็นที่เรียบร้อยครับแน่นอนผมก็ไม่พลาดครับที่จะมาพูดคุยกับทีมรักของตัวเองรวมถึงอีกหลายต่อหลายคนที่เชียร์ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก่อนหน้านี้เคยมีโอกาสพูดคุยกับพี่จอมบอบูไปแล้วนะครับ

ครั้งนี้ครับผมเชิญอีกหนึ่งคอลัมนิสต์

คุณชุมพฤษทรงสายสกุลนะครับ
อีกหนึ่งเหยี่ยวข่าวสายฟุตบอลต่างประเทศ

ไปดูบอลติดขอบสนามทุกสัปดาห์

ผลงานทีมของตัวเองแบบตรงไปตรงมา
ถึงขนาดตั้งชื่อลูกชายของตัวเองว่า
รอยคีนหนึ่งในตำนานนักเตะของทีมปีศาจแดง

เรามีการบันทึกเทปกันไว้ล่วงหน้าก่อนนะครับ
ก่อนที่จะเปิดซีซั่นประมาณหนึ่งสัปดาห์
แต่ว่าใครจะไปเชื่อว่าเรื่องราวนี้ครับ
กลายเป็นว่าตรงใจแฟนผีอย่างแน่นอน
เฉพาะเรื่องของฟอร์มโดยรวมสไตล์การเล่นในช่วง pre-season
แล้วก็ยุคใหม่ของกุญซือเอริกเทนฮาร์ก
รวมไปถึงการเสริมทัพนักเตะใหม่

อย่างที่แฟนผีแดงต่างเฝ้ารอคอย

ซูเปอร์สตาร์ในวัย สามสิบแปด ปีว่าควรจะอยู่ต่อ

ดูเหมือนว่าระยะหลังเจ้าตัว
ดูเหมือนจะไม่ค่อยมีใจให้กับทีมซะด้วยนะครับ
ไม่รอช้าครับพูดคุยกับเขาเลยดีกว่า
โอ้ยตั้งแต่ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสองเนี่ย
ตั้งแต่ป หกมหนึ่งอะสมัยนั้นอะ
นี่แสดงว่าถ้ารุ่นรุ่น

ประมาณนั้น ก็อายุไล่ๆกันเลยใช่ไหมครับ ใช่ ใช่

ใช่ ผมยุคยุคที่ไบรอันร็อบสันมาใหม่ ๆ เลย
แล้วก็เป็นขวัญใจตั้งแต่ตอนนั้น
ก็เลยเชียร์มาแต่คราวนี้พี่ผ่านความสำเร็จมันมาเยอะมาก
ตอนช่วงนั้นนี่คือน่าจะอยู่ในช่วงที่

ไอ้ที่เราคุยกันตอนนี้ณปัจจุบันเนี่ย มันแย่ถึงขนาดนั้นไหม อืม
คือมันต่างกันตอนนั้นเนี่ยที่มันแย่เพราะว่ามันหลาย ๆ เรื่อง
ทั้งเรื่องของงบประมาณเรื่องของ โครงสร้างข้างใน

คือตอนนั้นเนี่ย ระบบโครงสร้างข้างในมันแย่
แต่ตอนนี้เนี่ยทุกอย่างมันดีหมดแล้วมันมีตังค์แล้ว

มาเป็นระยะเวลาจะสิบปีแล้วนะ มันแย่เพราะว่า
เจ้าของทีมเนี่ยไม่ได้ใส่ใจ

ปุ๊บเขาส่งตัวแทนมาซึ่งตัวแทนเนี่ยไม่มีความรู้เรื่องฟุตบอล
ตระกูลเกลเซอร์เมื่อ สิบเจ็ด ปีก่อนเข้ามาเนี่ย
จากนั้นเนี่ยก็หาเงินแล้วก็ใช้หนี้จนหมดแล้ว
นึกออกไหมครับมันเหมือน เสือจับเสือมือเปล่า ตอนนี้ก็คือสบายแล้วอืม อ่าครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจากวันนั้น สิบเจ็ด ปีจนกระทั่งถึงวันนี้เนี่ย
พอหมดยุคเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันปุ๊บ น้ำลดตอผุด
เพราะตอนยุคที่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันอยู่เนี่ยเขาเบ็ดเสร็จเด็ดขาดหมดทุกอย่าง
ทั้งการซื้อ ตัวการวางแผนการทำทีมการทุกอย่าง อ๋อ

ใช่แต่มันจะตกลงเรื่อยตามใดที่คุณไม่ได้แชมป์
เพราะผลงานสนามมันก็คือเครื่องการันตี
มูลค่าทีมเนี่ยสำคัญตรงที่สปอนเซอร์มันจะค่อยๆลดลง
ไม่ได้แชมป์นี่แน่นอนแย่อยู่แล้ว

นี่แหละคือผลพวงจากการที่
พวกคุณปู้ยี่ปู้ยำสโมสรมาซะจน

นะคุยกับพี่เม้งซัมเมอร์ฮิลก็เจออีกอารมณ์หนึ่ง
อันนี้เราดูมาตั้งแต่

มันแย่กว่าสมัยอดีตตรงที่ว่าอันนั้นมัน

คนดูก็จะนึกออกตามอะไรอย่างนี้
แล้วทำไมมันมันต่างกับของลิเวอร์พูลอะ

แต่เขาเอาคนเก่งมาทำ

เอาคนที่รู้เรื่องฟุตบอลมาทำฟุตบอล

ผมพูดเรื่องนี้มาเมื่อสี่ปีห้าปีก่อน
เชื่อไหมมีแต่คนด่าผมแล้วก็บอกว่า
คุยคุยกับผมฟังแล้วไม่มีเรื่องดีเลย

เอ้าแล้วถามว่าแค่สี่ปีผ่านมามันเป็นยังไงล่ะ

โอ้โหผมโตมาลูกผมยังชื่อรอยคีนเลย
เพราะฉะนั้นไม่ต้องมาถามเลยว่าผมเชียร์ขนาดไหน
แต่เราต้องมีเหตุผลในมุมมอง

ใช่ไหม ไม่ใช่สักแต่ว่าด่าด่าด่าใช่ครับใช่ครับ

เล่นแย่มึงก็ด่า ไม่ใช่แน่นอนอืม

การที่กำลังจะเริ่มเนี่ยกับการมาของเทนฮาร์ก

ใช่คือตั้งแต่ฤดูการที่แล้วเนี่ย

เราเคยเรียนหนังสือไหมจะมีผอ.
มีครูใหญ่มี นู่นอ่านั่นแหละขาไก่ อ่าครับครับ

ก่อนที่โซชากำลังจะเปิดซีซั่นใหม่

มันไม่ได้ เพราะว่าโครงสร้างข้างบนมันเน่าไง

ผมบอกไว้ตั้งแต่แรกแล้วบอกไว้ตั้งแต่แรกแล้ว แบกความคาดหวังอะใช่

แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะมาทำฟุตบอล

ภาพมันก็จะปรากฏ สาม ปีที่ผ่านมา

ไม่มีวินัยไม่มีทัศนคติ

เป็นแค่รอยยิ้มชั่วครั้งชั่วคู่

เอริกเทนฮากมาเนี่ยผมก็ไม่รู้หรอกว่า

มันมีมันมีแววที่ว่า
จะดีขึ้นได้ก็คือเรื่องของ
ระบบทีมวินัยความเข้มความชัดเจน ครับ

คือประเด็นเนี่ยสามสี่ปีที่ผ่านมา อ่าอ่า

รูปแบบการเล่นก็ต่างคนต่างเล่น

วันไหนเล่นสนุกก็ช่วยกันวันไหนไม่สนุก
เดินเลย เดินแล้วปล่อยเลยแล้วทิ้งเลยเอยเออนี่จริง

หันไปเอ้ามึงยืนเอ้ามึงไม่ไล่

ขาดลอยซีซั่นแรกที่โซชามา ครับ

ไม่มองหน้ากันไม่อะไรกันโดนยับ
นั่นน่ะหลังจากแต่งตั้งโซชาแล้วไง

มันต้องลื้อลื้อหลาย ๆ อย่างทั้งหมดแล้ว

อืมฤดูการนี้มันจะลุ้นประมาณยังไงพี่
คือเหมือนกับเรามาคุยกันเนี่ยวันนี้เรากลายเป็นว่าเรามาคุยกันแบบ

พี่อาจจะแบบประมาณการนะ
ซีซั่นจะเริ่มเนี่ยมันจะสามารถพอไปลุ้น

คือผมผมมองของผมเลยนะว่าฤดูกาลนี้เนี่ย

ไม่ต้องไปตั้งความหวังว่าได้คาราบาวครับก็ยังดี

ดีเดี๋ยวมันจะมีผลตอบแทนมาเอง

เล่นให้ดีเล่นให้มีรูปแบบ
มีระบบที่สำคัญคือทัศนคติ

แย่งบอลแล้วก็เดินเดินเข้าใส่

แฟนบอลรับได้แต่ถ้าคุณเล่นเดินเล่น

กันมีปัญหาแฟนบอลรับไม่ได้

ใช่เพราะงบประมาณไม่มีนักบอลชุดเก่าก็

ได้มาแค่ สาม เท่ากับขาดทุนไป สอง อืม

ถ้าซื้อไม่ได้งบประมาณไม่มี

ผมว่า เราไม่ควรจะรอแล้ว ฟุตบอลจะเปิดฤดูกาลแต่เรามารอคนคนเดียว
แล้วไม่ยอมไป pre-season ด้วย แจ้งปัญหาว่ามีเรื่องส่วนตัวซึ่งเราก็ไม่รู้ เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเอริกเทนฮากต้องเดินหน้าต่อไปกับกลุ่มนักฟุตบอลที่อยู่กับเขา
ที่เริ่มต้นกับเขา ไปด้วยกันเพราะฉะนั้นถ้าโรนัลโดงอแงแบบนี้
เอาเข้ามามันจะเสียระบบในความคิดผมนะถ้าคุณจะเริ่มต้นใหม่
คุณควรจะลืมโรนัลโดคุณควรจะตัดโรนัลโดทิ้งไปในความคิดผม อ๋อ
ไม่งั้นเด็กที่เล่นอยู่อย่างสมมุติอองโตนี่มาซิยาวเนี่ยเป็นศูนย์หน้าตัวหลัก
ทีมน้องๆจะ คิดยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าโรนัลโดปัญหาเยอะในความคิดผมเนี่ยสปิริตทีมบรรยากาศในห้องแต่งตัวนะ
ถ้าทำฟุตบอลให้เด็ดขาดมันต้องตัดทิ้งคุณต้องเริ่มต้นใหม่
คือเราอย่าเพิ่งไปมองเรื่องจะกลับมาเป็น แชมป์ระยะเวลา
เหมือนที่ผมบอกว่า ขอให้เล่นสนุกมีรูปแบบที่ชัดเจน
มีพัฒนาการแล้วก็ ดันดาวรุ่งขึ้นมาในแต่ละปีเนี่ย

ถ้าคุณแนวทางการเล่นคุณดี แน่นอนผลการแข่งขันมันต้องออกมาดี
ถามแผงกองกลางดีกว่าหลังอะไรผมว่ามันน่าจะเห็นภาพกันอยู่แล้ว
แนวโน้มมันเป็นยังไงบ้างมันควรจะมันควรจะต้องเบียด top class
ฟุตบอลเวลาสร้างทีมเนี่ยคุณต้องมีแกน
กองหลังกลางรับกลางรุกแล้วก็ศูนย์หน้า

เก่งแบบที่สุดเท่าที่คุณจะซื้อได้
พอคุณมีตัวเก่งเป็นแกนสี่ตัวปุ๊บ

ศูนย์หน้าไม่ต้องห่วงมายังไงยิงเข้าหมด

แกนเขาเยอะมากแล้วก็สามารถที่จะเล่นได้

ฟร็ดแม็กโทได้ยินชื่อคุณก็ลมใส่แล้ว อ่า

ไปที่หน้าดีกว่าหน้าเพียงพอไหมครับ
ไม่พอ เพราะว่ามี

มันเด็กมากเลยอะเก้าเดือนนะ

อันแสดงเซ็นเตอร์ในใจ ของพี่
ตอนนี้เนี่ยผมมองว่าราฟาเอลวารานแล้วก็ลิซันโดมาร์ติเนส
ผมว่าน่าจะ น่าจะดี ดีกว่าวิกเตอร์ดิเลเลิฟแล้วก็แฮร์รี่แม็กควายในในมุมมองผมนะ
แต่ทีนี้ว่า ความเป็นกัปตันทีมของแม็กควายเนี่ย
มันกลายเป็นตัวเลือกออโต้ยังไงก็ต้องเล่นถ้าไม่เจ็บ
ในวันนี้เราแบบใช้คำว่าตกต่ำได้ไหมวันนี้ ได้ไหม

ไม่ได้มีความคิดว่าโอ้โหเดี๋ยวจะมาแล้ว น่าดูอยากดู
ไม่ไม่มีความคิดแบบนั้นเลยเพราะมันเล่นไม่สนุก
ไม่แต่พี่เป็นแฟนผีนะเราต้องให้กำลังใจแฟนผีด้วย
คือตอนนี้ก็เหมือนที่ผมบอกคือ นัดต่อนัดลงไปสู้เต็มที่
วิ่งเข้าใส่แย่งบอลช่วยกันเล่น ส่วนผลจบไงก็อีกเรื่องหนึ่ง
มันต้องเป็นแบบนี้ง่ายๆแค่นี้ อ๋อไม่ต้องไปทำแรงสิ้นละ
แล้วก็ความท้าทายผมบอกแฟนแมนยูว่าแล้วปีนี้จะตั้งเป้ายังไงให้มันสนุก
ผมก็บอกว่าก็เชียร์เอริกเทนฮากไปเริ่มต้นใหม่เ ริ่มต้น ชีวิตใหม่ เอ อ
แล้วคุณก็ไล่ดูไปคุณชอบตัวไหนคุณก็เชียร์ตัวนั้น
แล้วคุณก็คอยดูเด็กดาวรุ่งคนไหนมีโอกาส คือสร้างสร้างไฮไลท์แต่ละนัดให้ตัวเอง
เดี๋ยวมันก็จะสนุกตามไปไม่งั้นคุณก็ สังกตายเหมือนสามปีที่ผ่านมา